มันยิงตำรวจเจ็บไปสองคนแล้ว
น่ากลัวครับน่ากลัวเลี้ยงได้ก็เลี้ยงเด้อเด้อ

ตอนนั้นก็เห็นว่าเขายืนอยู่ข้างรถเนี่ย

เอากระสุนใส่ใส่แม็กใส่อะไรของเขาเตรียมไว้
แต่ดูเขาไม่ได้ลุกลี้ลุกลนลึกอะไรเลยนะเขาก็ใส่ของเขาไปเรื่อยไป
แล้วก็แค่เดินมาชะแงะมองดูนั่นมองดูนี่แล้วก็ ใส่ไปเรื่อยๆของเขา
เตรียมกระสุนไว้น่ะเอา กระสุนใส่ ใส่แม็กใส่อะไรของเขาไว้ครับ
แล้ว อาตมาเพิ่งแน่ใจว่าเขายิงคนตอนที่รถเก๋งบอลสีทอง ขับผ่านหลังอาตมาไป
อาตมาก็เห็นว่าข้างหน้า มีสองคนอยู่ในรถข้างหลัง เบาะด้านหลังเป็นเด็กนั่งอยู่ข้างหลัง
ทีนี้สักพักก็ได้ยินเสียงปืนอีกก็เลยเดินดู เอ่อชะเง้อออกมาดูอีก
ก็เห็นรถหัวรถบอลมันทิ่มเข้าไปในป่าตรงนี้แหละ
พอเห็นเหตุการณ์ตรงนี้อาตมาก็ เดินออกไปลานธรรมเพื่อไปแจ้งพระด้านนอกแล้ว
แต่ยังเหลือพระอีกรูปหนึ่งที่ท่านยังเฝ้าอยู่
ซึ่งก่อนที่มันจะยิงรถบอลสีทองเนี่ย
ว่า ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้แจ้งผู้ผู้นำท้องถิ่น
ว่ามาดูที่ทำไมทหารถึงเอาปืนมายิงในวัด

ตรงรถที่โยมจอดนั่นแหละนั่นแหละมันอยู่ตรงนี้แต่มันไม่ยิงท่านนะ ครับ
มันไม่ยิงนะมันก็ใส่กระสุนมันก็เห็นพระอยู่มันก็ใส่กระสุน
ไม่ยิงไม่ยิงนะใส่กระสุนมันเฉยอยู่ เออไม่ยิงพระ
หลังจาก บอลยิงรถบอลสีทองกันเนาะ มอเตอร์ไซค์เด็กนักเรียนบุญวัฒนา
ขับมา มันยังไม่ยิงนะตอนช่วงที่รถยังมาไม่ถึง
พอรถผ่านหลังมันค่อยหันเข้ามายิง เขามองเห็นไหมว่าเป็นเด็กนักเรียนนะครับ โอ้ยมันไม่เลือกแล้วตอนนั้นนะ
คือพอผ่านหลังผ่านหลังมาถึงถึงยิง น่าจะยิงถูกเด็กแล้วแหละ
แล้วรถก็เสียหลักล้มข้างๆรถบอลสีทองรถเก๋งบอลสีทอง
ล้มข้างข้างกันแล้วก็เดินไปยิงซ้ำยิงซ้ำเหรอใช่ยิงซ้ำ
ซึ่งเหตุการณ์ตอนยิงเด็กเนี่ยตอนนั้นอาตมาไม่อยู่แล้วนะ
บอกว่าหลวงพี่ช่วยห้ามโยมไม่ให้ขับไปข้างหลังหน่อย
เพราะ เมื่อกี้ผมเห็นมันยิงเด็กล้มต่อหน้าผมเลยว่าอย่างนี้
ก็เลยพระทางด้านนู้นก็เลยช่วยกันสกัดไม่ให้ไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาทางหลัง

เด็กรายที่สองที่สามก็น่าจะเห็นหลวงพี่ท่านว่าจะเป็นรถตำรวจ สองศพหน้าวัด อ๋อ

หลังจากรถตำรวจแล้วก็จะเป็นฟอร์จูเนอร์สี่ศพ
ซึ่งขับมาใกล้ๆเพราะโยมเขาขับมาใกล้ๆแล้วก็เห็นท่าไม่ปกติแล้ว
เห็นหลวงพี่ท่านว่าเขาเตรียมใส่เกียร์จะถอยกลับแล้ว
แต่ที่นี่มันเดินไปยิงเลย ยิงใส่หน้ารถนะอาวุธสงครามเนาะยิงใส่หน้ารถ
พอรถหยุดชะงักแล้วก็ว่า ยิงล้อแล้วก็กลับมาเอาปืนสั้น แล้วก็กำกระสุนนะเห็นว่ามันกำกระสุนกำกระสุน
เพราะว่าตอนแรกเขาขับมาเขายังไม่ก่อเหตุนะ
หลังอาตมาไปเนี่ยอาตมายืนกวาดอยู่นี่แหละ ก็ขับผ่านหลังไป อาตมาก็ไม่ได้สนใจก็กวาดไปต่อจนไปถึงนู่นไปถึงนู่นแล้ว
เจอนานไหมครับแม่ชีตอนนั้นนานเลย นานค่ะโอ้ยนานเลยแหละค่ะ ไม่กล้าแล้วค่ะใครจะกล้าเนาะ แล้วได้กล้าออกมาดูไหมตอนนั้น คนอยู่ในวัดเยอะไหมครับตอนนั้นปฏิบัติธรรม เยอะค่ะ
มาพวกมาทำบุญทำ

กลับมันหลบเลยค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป